ใช่ฟ้าผ่านี่ระวังได้ไหมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือมันไม่ทันระวังกันนะนะ

เพราะว่าเป็นคำสั่งที่ออกมาแบบไล่เลี่ยกันเลย
คำสั่งแรกเป็นคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีเซ็น
ให้พลตำรวจเอกวิทยาชัยทรงเมตตาบรองพบตรเนี่ย
ประจำที่สำนักนายยกรัฐมนตรี
คำสั่งที่สองเป็นคำสั่งที่บิ๊กแป๊ะพบตรเซ็นเองนะครับ
ให้พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองพบตรอีกท่าน

เขาเลยบอกโอ้โหสองคำสั่งเด้งนี้
ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาจริงเลยนะครับ
เรื่องนี้ก็มีการเปิดเผยออกมา
จากทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ลงนามในคำสั่งสำนักนายยกรัฐมนตรี
ให้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร.
ไปปฏิบัติราชการสำนักนายยกรัฐมนตรี

ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยการยุติธรรม
กระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และการปฏิบัติราชการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นเหตุให้ราชการเสียหาย
ขณะเดียวกันยังได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ตามที่ประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ให้เป็นไปอย่างโปร่งใสมีความน่าเชื่อถือ
และเป็นที่ยอมรับแก่ประชาชน
ดังนั้นสมควรพิจารณาสั่งการให้พลตำรวจเอกวิรัชัย
ปฏิบัติราชการนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พลตำรวจเอกวิรัชัยแล้วเป็นหนึ่งคำสั่ง

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ชัยวัดเกรดวรชัยบรองพบตร.
เดี๋ยวใครจะถามว่า รองชัยวัดหรือว่าบิ๊กช้างเนี่ยคนไหนนะ

แล้วเวลาที่ลงพื้นที่ลบบุรีนี่ใส่ชุดแบบนี้

ตอนที่ท่านลงไปทำคดีกราดยิงชิงทองลบบุรี

เสื้อหนังแว่นดำหรือเปล่าไม่รู้ไงคือไม่ได้ใส่ชุดตำรวจหรือเปล่า
มีการวิเคราะห์กันถูกเด้งเพราะใส่เสื้อผ้าแบบนี้หรือเปล่า
แต่ที่เป็นคำสั่งออกมาบอกว่า
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสพกตร.
และให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
คำสั่งนี้มีขึ้นหลังจากพลตำรวจเอกชัยวัดนะครับ

วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมายังนั่งแถลงอยู่ข้างๆกันเลย
ใช่และคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่
บิ๊กแป๊ะพบตรเซ็นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมด้วยเช่นเดียวกัน
คือจริงแล้วบิ๊กช้างนะ รองผบตรท่านนี้นะ

เป็นเพื่อนนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สามสิบหกรุ่นเดียวกัน
ทำงานรู้ใจสนิทสนมกัน

ขนาดคดีชิงทองหลายคนมองว่า
พลตำรวจเอกวิทยาชัยตอนแรกลงพื้นที่ไป
สงสัยพลตำรวจเอกวิทยาชัยจะคุมคดีนี้
ปรากฏว่าบิ๊กแป๊ะให้บิ๊กช้างพลตำรวจเอกชัยวัดลงไปคุมแทน
แล้วก็ให้พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์รองพบตรอีกท่าน
เป็นหัวหน้าชุดในการคุมคดีชิงทอง

รู้แล้วล่ะ คือท่านไม่ค่อยถูกกันกับพลตำรวจเอกวิทยาชัยบิ๊กแป๊ะกับบิ๊กย้อยบิ๊กน้อยเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้พบตรให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลอภัยบิ๊กต้อยคือพลตำรวจเอกวิทยาชัยนะครับ
แต่เมื่อวานนี้บิ๊กแป๊ะให้สัมภาษณ์ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ผู้สื่อข่าวไปถามถึงกรณีเซ็นคำสั่งโยกย้ายทั้งบิ๊กช้าง
และก็กรณีคำสั่งโยกย้ายบิ๊กต้อย ว่ามันเกิดจากอะไร
ผบตรตอบสั้น ถึงทั้งสองคำสั่ง
ว่ายังไงให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงพบตรเองเลยดีกว่าครับ
จริงแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการ มีเอกภาพ

ซึ่งคำสั่งตรงนี้เป็นการออกจากสำนักนายก

ผมเสนอไปนะครับเพราะท่านเป็นนายชั้นผู้ใหญ่

สาเหตุในการเด้งพลตำรวจเอกวิเรชัยทรงเมตตา
คือคลิปเสียงที่มีการสนทนาระหว่างผู้ใหญ่สองท่านคุยกันใช่หรือไม่
อันนี้ผู้สื่อข่าวถามพบตรตอบว่าใช่
คุณคลิปเสียงนั้นมันเกิดจากคดีที่มีการยิงรถของพลตำรวจโท

ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ยท่านวิราชัยก็ลงพื้นที่

และคลิปเสียงที่มันหลุดออกมาเนี่ยถ้าเราได้ฟังกันนะ
มันก็มีเสียงของตำรวจผู้ใหญ่สองนายคุยกัน
ตำรวจผู้ใหญ่กว่าอาจจะตักเตือนตำรวจผู้น้อยกว่า
บอกว่าโอ้โหคุณไปยอมให้ตำรวจระดับพลตำรวจโทสั่งคุณได้ยังไง
คุณอายุเท่าไหร่แล้วคุณอายุป่านนี้แล้ว
อะไรอย่างนี้ฮะเป็นคลิปเสียงที่ยาวพอสมควรนะครับ
และผู้สื่อข่าวถามถึงสาเหตุการโยกย้าย
พลตำรวจเอกชัยวัดบิ๊กช้าง
พบตรบอกว่าเพื่อความเหมาะสมสั้นเท่านี้เอง
แต่ว่าเมื่อวานี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นคำสั่งออกมาเหมือนกัน

คำสั่งนายกรัฐมนตรีกำชับให้

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษ
ประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ขอให้รักษาจัญญาและวินัยข้าราชการ
เช่นไม่กระทำการข้ามผู้บังคับบัญชาเหนือตน
และปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามกฎหมาย
และให้รักษาความลับของทางราชการ
และหากดำเนินการตามคำสั่งนี้
ให้ผู้บังคับบัญชา ดำเนินการทางวินัยต่อไป

หากไม่ดำเนินการตามคำสั่งนี้
ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการทางวินัยต่อไป
ทุกคนก็เลยเอาเรื่องราวไปเกี่ยวยงกันหมดเลย
ส่วนบิ๊กช้างก็แยกไว้อีกกล่องหนึ่ง